ปิดเมืองล่าปิดเมืองขอนแก่นล่าเลย
คนร้ายที่เข้ามาเอามีดจี้ชิงทรัพย์ร้านทอง
แล้วได้ไปเยอะด้วยค่ะสามร้อยห้าสิบกว่าบาทนี่คือน้ำหนักทองนะคะ
มูลค่าเนี่ยเจ็ดล้านกว่าบาทตำรวจบอกว่า
ยังไงก็ต้องตามจับตัวให้ได้เร็วนี้
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ชัดเหลือเกิน
ที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยใส่ถุงมือเนี่ยนะคะ
เข้ามาเนี่ยมากันสองคนคุณผู้ชม
คนร้ายสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

ก็เข้ามาชิงทองภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
อยู่ริมถนนมิตรภาพในเขตเทศบาลนครขอนแก่น

ใช้เวลาก่อเหตุแป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ถึงสามนาที
แต่กวาดไปได้เนี่ยสามร้อยห้าสิบสองบาทนี่คือน้ำหนักของทอง
รวมมูลค่าเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ
ทีนี้พอเขาก่อเหตุเขาวิ่งปื๊ดหนีออกไปแบบนี้
ก็ต้องไปสอบถามพนักงานของร้านค่ะ
นางเกดสุริยงจินันทุยา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายเดินเข้ามาในร้าน
มีอาวุธปืนมาด้วยพนักงานในร้านเห็นก็ตกใจสิคะ
กลัวว่าคนร้ายจะยิงก็เลยต้องหมอบหลบ
แล้วก็ปล่อยให้คนร้ายกวาดทองไป
หนึ่งในคนร้ายเนี่ยหนึ่งในสองเนี่ยนะคะ
เสื้อแขนยาวสีฟ้าเข้ามากวาดเอาทองรูปภัณฑ์
น้ำหนักชนิดต่างเขาบอกนะ
อันนี้พนักงานร้านบอกเลือกแต่เส้นใหญ่
เลือกแต่เส้นโตไปแล้วก็กวาดใส่กระเป๋า
รีบวิ่งหนีลงบันไดเลื่อนออกไป
ตอนนั้นพนักงานทุกคนตกใจค่ะ
แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ

มีอะไรผิดปกติไหมครับพี่ ไม่ค่ะปกติทุกอย่างลูกค้าก็เข้ามาเข้ามาแล้วก็
เราก็เคลียร์ลูกค้าออกไปแต่พอลูกค้าออกไปปุ๊บเขาเดินเข้ามาทั้งสองคนอีกคนนึงก็เอาปืนจี้พอเขาปืนจี้
คนหนึ่งเดินอ้อมมาข้างหลังแล้วก็กระชากเอาสร้อยไปเลย เขาพูดอะไรก่อนที่จะลง
มือไหมครับไม่ค่ะเขาเดินมาแบบเดินเขาจี้ปืนจี้ตั้งแต่
โอ้โหเกาะเหตุอุกอาจมากเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งพลตำรวจตรีพรมนัทเขตหามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็บอกนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายทั้งสองคนเนี่ย
เขาเข้ามาแล้วนะประมาณสักทุ่มครึ่งก็
หลาดเหลาอยู่ที่ศูนย์อาหารก็นั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านทองนี่แหละค่ะ
พอประมาณสักทุ่มครึ่งหน่อยเนี่ยนะคะ
เห็นว่ามันไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วไง
ใช่ทีนี้ก็เลยลงมือก่อเหตุแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้หลังห้าง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะทราบเส้นทางการหลบหนี

ตำรวจปักทงเอาไว้ค่ะ

จะจับตัวคนร้ายทั้งสองคนนี้ได้อย่างแน่นอน

มีหลักฐานขนาดนี้ขอให้เร่งตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็ว

โอ้สามร้อยห้าสิบสองบาทเจ็ดล้านกว่าบาทเยอะมากนะ
ค่ะต้องว่ากันไป
ใครทำถูกทำผิดก็ว่ากันไปนะคะ